ผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมถ้าย้อนไปนะสักสองปีสามปีโอ้โห
แทบจะทุกวันจะมีข่าวของเธอ
ไม่ในทีวีก็ในโซเชียลมีเดีย
เธอคนนี้ไม่ว่าคุณจะเคยชอบหรือไม่ชอบเธอ

ดอมอยู่ก่อน รู้แล้วล่ะว่าใคร ครับ
แต่จะถามคุณปารีนาว่าแว่นซื้อที่ไหนผมจะซื้อให้น้ำแข็งสักอัน
เอาไหมน้ำแข็ง เฮ้ยสวย ดีนะ เออ อ่า แว่นใหญ่ เหลือเกินเอ อ มา ว่าไม่ได้นะว่าไม่ ได้ นะดาวติ๊กตอกนะ
คนติดตามอยู่แปดแสนกว่านะ

อดีตดาวสภาและสสจังหวัดราชบุรีห้าสมัย
ก็โพสต์คลิปนี้กับแคปชั่นไว้ด้วยว่า

แต่ยังเหลือลูกชายที่น่ารักที่สุดในสามโลก
ลูกโตเท่านี้แล้วเหรอ โอ้โห โตเท่านี้แล้ว

คุณผู้ชมนอกจากอนาคตทางการเมือง
ที่ก็ศูนย์ไปเพราะว่า
โดนสั่งห้ามรับสมัครเลือกตั้ง

พบว่าเป็นที่ป่าสงวนอยู่ด้วยบางส่วนครับ
คดีก็ยังอยู่ในกระบวนการชั้นศาลอยู่
นอกจากห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
ก็โดนสารสั่งตัดสิทธิเลือกตั้งสิบปีด้วย
แล้วคุณปรินาโพสต์คลิปนี้ไปได้ไม่นานครับ

ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมความน่ารักของเธอกับลูกชาย
บอกว่าถ้าหากตัดเรื่องการเมืองออกไปเนี่ย คุณปารีณาเป็นแม่ที่สตรองมาก คุณปารีณาก็ ไปตอบกลับหลายคอมเมนต์เลยนะ เช่นบอกขอบคุณที่ยังนึกถึงกันและเข้ามาทักทาย
ตอนนี้ยังว่างงานไม่มีสภาให้ไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยงอ่า
แต่ที่คนให้ความสนใจมากที่สุดคงเป็นคำตอบที่บอกว่า
เริ่มใหม่ไร้คนบงการเป็นกลางเป็นตัวเอง

คุณปรินาตัดการเมืองออกจากชีวิตแล้วนะคะ
นี่เธอบอกคุณไม่รู้หรอกคุณไม่เข้าใจหรอก

โอ้พี่เบิร์ตอ่านท่อนนี้ให้หน่อยได้ไหมเนี่ย

คุณไม่รู้หรอกคุณไม่เข้าใจหรอกเพราะคุณไม่เคยทำงานให้พวก

เพราะคุณไม่เคยทำงานให้พวกทหารใหญ่

เพราะคุณไม่เคยทำงานให้พวกพวกทหารใหญ่
เขาจะใช้ลูกน้องแบบหมาล่าเนื้อ

การเมืองไม่มีแล้วเลิกค่ะ
สู้มาให้เขาแต่กลับมาฆ่าเรา

นี่แหละค่ะ เคยอยู่พรรคอะไรนะ เออ เรื่องในอดีต แม่ เอาหน้า แต่แต่ใดๆก็แล้วแต่ เหลือน้ำแข็งส่งข้าวสักคน พี่อยากกินอะไรพี่เขียนเมนู ใดๆก็แล้วแต่ถ้าวันนี้ ครับ

ยอดวิวจะได้สักครึ่งของคุณปรินาไหมคะ

ครับ ล้านห้าเลยเหรอ ล้านห้า ล้านห้า เราเอาสักครึ่งหนึ่งนะ

นี่ขนาดเว้นวักทางการเมืองมาแล้วนะ โอ้โห
เอาจริงคลิปของคุณปารีนาแต่ละคลิปนี้คือเก้าล้านแปดล้านห้าล้านวิวทั้งนั้น